น่าเชื่อว่าถนนที่ป่าตองที่ภูเก็ตเมืองริมทะเล

การจราจรเป็นอัมพาตไปชั่วขณะรถไม่สามารถผ่านไปได้เลย
ฝนตกนะฮะสามชั่วโมงติดสุดท้ายน้ำท่วมแบบนี้
ไปดูภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเลยครับ
รถรถลูกค้าบอก
แต่พี่รถกระบาดคันเมื่อกี้ขับรถไม่เบาเลยอะ
มันก็พัดรถที่มันพังอยู่แล้วมันก็โดนซัดเข้าไปอีกอะ
มอเตอร์ไซค์ก็พังเสียหายไปหลาย คันเลยนะคะ ล้มระเนระนาดเล
ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะนี่คือมันเกิดจากผลพวงกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศด้วยส่วนหนึ่ง
ทำให้ฝนตกแล้วก็น้ำหลากแบบนี้แล้วก็เรื่องของผังเมืองที่ภูเก็ตด้วย
มีการสร้างอาคารสร้างโรงแรมต่างขวางทางน้ำเนี่ยมันก็เป็นที่มาว่า
ทำไมเมืองที่เป็นเมืองใกล้ทะเลถึงน้ำท่วมนี่คือปัญหาใหญ่ต้องต้องเร่งแก้ไขเลยนะครับ
ที่เห็นเนี่ยมันเกิดขึ้นช่วงบ่ายถึงค่ำของเมื่อวานครับในพื้นที่จังหวัดภูเก็ต
เพราะว่าฝนตกหนักติดต่อกันสามชั่วโมงทำให้น้ำขังแล้วก็ระบายไม่ทันนะครับ
อันนี้ก็เขตเทศบาลเมืองป่าตองนะฮะที่ป่าตองกระทู้เช่นถนนราชอุทิศสองร้อยปี
ถนนด้านในถนนสายน้ำเย็นนะฮะบางจุดน้ำท่วมเป็นเมตรนะฮะรถก็ผ่านไม่ได้
จากถนนก็กลายเป็นคลองดูสิเนี่ยรถเก่งเนี่ยครึ่งคัน เละครับ โอ้โห
บางจุดน้ำท่วมมิดคันก็มีร้านค้าปิดกันไปโอ้ยค้าขายไม่ได้
การจราจรก็เป็นอามภาษณ์รถก็ผ่านไม่ได้
กู้ภัยเอ่ยเทศบาลเอ่ยต้องมาครับไม่ใช่เอารถมานะฮะเอาเรือท้องแบนมาครับ
นี่มาแล้วนี่ฮะเอามาลำเลียงประชาชนกับนักท่องเที่ยว
เพราะว่าคือภูเก็ตต่างชาติเยอะ เขาก็โอ้โหมันเกิดอะไรขึ้น ค่ะ
ต้องใช้เรือสัญจรนะ เออแล้วเขาจะจะยังไง
ก็ต้องมาช่วยต่างชาติแบบนี้ครับกว่าฝนจะหยุดกว่าน้ำจะระบายลงได้
ก็โอ้โหกลหนกันทั้งเมืองครับคุณผู้ชมนะฮะไปดูอีกหนึ่งจุดคือ
เส้นป่าตองกะรนครับห่างจากหน้าโรงแรมเซ็นทราวิลล่าที่กะรน
นะฮะไปทางตะบนกระดนประมาณสามร้อยเมตรอันนี้มันมีเสาไฟใหญ่เลย
สี่ห้าต้นล้มขวางถนนนะฮะนี่มันก็ลำบากต้อง
ต้องไปคอยชี้แจงคอยอธิบายมันไปรบล้นล้มทับ
มีรถคันหนึ่งเป็นรถโดยสารค่ะนะฮะรถตู้โดยสารประจำทางนะฮะ
แล้วก็มีรถจักรยานยนต์ด้วยเคราะห์ดีนะไม่ถึงกับบาดเจ็บและเสียชีวิต
อืมนะฮะทำให้รถก็ต้องมีการเอาอ่ารถบัสเนี่ยขนาดใหญ่เนี่ย
เขาเขาต้องผ่านเส้นทางนี้ค่ะก็คือผ่านไม่ได้นะฮะ
ก็ต้องเปลี่ยนในการที่ให้ลงแล้วก็เดินถือกระเป๋าตัวเอง
คือรถบัตรไปไม่ได้ใช่ไหม จอดปุ๊บนักท่องเที่ยวต้องลากกระเป๋า ค่ะ
เดินตามถนนแล้วไปโรงแรม คือต้องเดินเท้าเอาเลย
มันไปไม่ได้ข้ามรอก็คือไม่ไหวมันต้องข้ามคืนนะครับ
สุดท้ายกรมทางหลวงการไฟฟ้าตำรวจป่าตองกรนเอง
กรปกครองส่วนท้องถิ่นต้องนำรถเคนขนาดใหญ่มาดึงเสาไฟขึ้น
เปิดทางได้นะแล้วก็เร่งดำเนินการจนมันเข้าสู่ภาวะปกตินะครับ
ทีนี้เนี่ยจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยอย่างที่บอกว่าน้ำท่วมนะฮะ
ล่าสุดเลยเช้าวันนี้ครับฝนยังตกอยู่ในบางพื้นที่คุณผู้ชม
แต่ไม่มีน้ำขังแล้วนะตรวจสอบไปล่าสุดนี่อันนี้ภาพนี่
ป่าตองตอนนี้เริ่มกลับเข้าสู่ภาวะปกติตั้งแต่ถนนพระเมตตา
แยกโรงพยาบาลป่าตองขาเข้าขาออกถนนสายน้ำเย็น
แยกโรงเรียนสายน้ำเย็นถนนเล่าที่สองร้อยปีตอนนี้

อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจากเรื่องของฝนตกในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตนะครับ
หลายจังหวัดภาคใต้ก็ต้องเตรียมรับมือกันหน่อย
เพราะว่าอุตุนิยมวิทยาก็เตือนให้รับมือเรื่องของปริมาณฝนด้วยที่ตกหนักในช่วงนี้นะคะ